ท่านประธานครับผมขออนุญาตหาลือท่านประธานครับ

ท่านประธานครับผมนายคารเดชวงศ์วิทักษ์โรจน์ครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานหารือครับ
สิทธิ์ของผมที่เป็นสมาชิกที่ได้รับการบรรจุกระทู้ไปแล้วนะครับ
แต่รัฐมนตรีเลื่อนนะครับก็เลยอยากจะหาลือท่านประธานครับว่า
ตอนนี้เนี่ยกระทู้ที่ผม ถูกเลื่อนเนี่ยนะครับ
เป็นกระทู้ที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
เพราะว่าถามลำตีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการชดเชยราคาน้ำมัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาก
แล้วก็เข้าของเนี่ยขึ้นราคามหาศาลเลย
แต่รัฐมนตรีนะครับกลับเลื่อนตอบกระทู้
ทั้งทั้งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำชับให้รัฐมนตรีเนี่ยมาตอบกระทู้

ทราบจากทางวิปรัฐบาลนะครับว่า
อาทิตย์หน้าเนี่ยท่านประธานก็ได้บรรจุเรื่องของงบประมาณเข้า นะครับ
แล้วก็สัปดาห์ถัดไปท่านประธานก็จะมีการประชุมร่วมนะครับ

ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าราคาน้ำมันขึ้น
แต่รัฐมนตรีไม่มาตอบเลื่อนตอบกระทู้
ก็เลยจะหาลือท่านประธานครับว่า กระทู้ผมเนี่ยจะตอบได้เมื่อไหร่ครับท่านประธาน
เพราะว่าข้อบังคับที่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะครับเลื่อนอย่างเดียวไม่ได้ครับท่านประธาน
นะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเป็นผู้ตอบกระทู้เนี่ย
จะต้องทำหนังสือแจ้งท่านประธานและก็ต้องกำหนดว่าจะตอบกระทู้เนี่ยเมื่อใด
นะครับดังนั้นกระทู้ของผมเนี่ยเลื่อนออกไปแล้วเลื่อนลอย
แล้วเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลเนี่ย
พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากท่านประธานก็ทราบอยู่ครับ
แต่รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยกลับเลื่อนตอบกระทู้โดยไม่มีเหตุผลครับ ครับ
เลยขออนุญาตเรียนหารือท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ครับ เรียน แจ้งคุณวรเดชนะครับ
รำตรีได้แจ้งมาว่าขอเลื่อนตอบกระทู้ถามออกไป
เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน
อย่างก็ตามมันเป็นหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
คุณอัครเดชสามารถทำเรื่องเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
กระทู้ถึงนะครับถึงผมนะครับ
แล้วถ้าทำวันนี้ วันนี้เย็นผมก็จะส่งไปเลยครับ
เพื่อให้มีการแก้ปัญหา
เมื่อวานเราประชุมประสาน ท่านหัวหน้าพัก
ทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านและรัฐมนตรีด้วยครับ
ทุกฝ่ายก็ได้มีความเห็นร่วมกันในเรื่องที่ขอร้อง
รัฐมนตรี กรุณามาตอบกระทู้อย่างที่เป็นตัวอย่างที่ได้เห็น
ว่าขอรำตรีได้พยายามมาตอบกระทู้
แต่ว่าโดยที่เมื่อทางกระทรวงเขาแจ้งมาก็เป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้นะครับ
ประสงค์จะเรื่องด่วนเนี่ยกรุณาทำหนังสือถึงผมโดยตรงเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านประธานครับ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อนแล้ววันที่สิบหกเนี่ยนะครับ

งั้นเดี๋ยวผมก็จะดำเนินการตามที่ท่านประธานแนะนำ
เดี๋ยวจะทำจดหมายหนังสือเสนอมาตรการ